ไม่ได้เปลี่ยนอาชีพเป็นนางฟ้าอะไรนะ
เป็นนางฟ้า นักแสดงอิสระ จ้าคุณผู้ชมค่ะเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัวแล้วนะคะสำหรับ โบยบินโบยบิน
โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะขอประเดิมปีใหม่กับซีรีส์เรื่องใหม่ของค่าย
พี่ชอตสายทิพย์นะแถมยังได้ประชันกับนางร้ายเจ้าบทบาทในตำนาน
นี่งานเดียวกันพี่กิ๊กสุวัจนี เล่นด้วยกัน พี่กิ๊กร้อยมีมานะ
งานนี้ค่ะทัพทีมบอกว่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ
เพราะว่าติดตามพี่กิ๊กเนี่ยตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการเลย

ช่วงปีใหม่เนี่ยก็ยังไปยังลาลากับทีมงานอยู่เลย
เราไปฟังเสียงทัพทีมกันนิดนึงค่ะ
ก็ตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระแบบเต็มตัวแล้วนะคะ
ติดตามได้ค่ะแต่ว่าถ้าในอนาคตแบบทางช่อง
มีบทบาทที่แบบน่าสนใจแล้วอยากให้ทีมไปเล่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าด้วยเวลาด้วยอะไรลงตัวทิมก็ยินดีนะ
โดยส่วนตัวทัพทิมก็ยังรักแล้วก็ยังเคารพพี่
แล้วก็ผู้ใหญ่เหมือนเดิมทุกคนเลยค่ะ
ติดตามตั้งแต่เด็กคือแบบเราเราเห็นภาพพี่กิ๊กในการที่แบบ
พี่กิ๊กต้องมีมีมเยอะนะในการทำหน้า
โอ้โหนี่เราจะมาเจอของจริงแล้วนะคะ
ตื่นเต้นมากเพราะปกติเคยเห็นแต่แบบในจอในทีวี
เป็นเรื่องราวการปะทะกัน

เจอแม่กิ๊กแบบนี้อะไรนะเธออย่างนี้

ที่จะต้องรับมือกับแม่กิ๊บร้อยมีม
คุณผู้ชมรับรองเรื่องนี้แซ่บเหมือนที่พี่แจ๊คบอกเลยนะคะ